อีกหนึ่งเรื่องอยากจะยกมือไหว้ขอให้ช่วยเหลือกันเหมือนกันนะ
คุณยายวัยแปดสิบเก้าปีถูกยึดบ้านค่ะ
โดยจะต้องออกจากบ้านของคุณยายเองเนี่ยสิ้นเดือนพฤศจิกายนนี้
เอาจริงสี่วันนับนิ้วดู
เรื่องของเรื่องคือลูกสาวคุณยายเนี่ยเอาโฉนดที่ดินบ้านไปจำนอง
แล้วปรากฏว่าผ่อนชำระไม่ไหวนะคะสุดท้ายธนาคารยึดบ้านไป
ตอนนี้คุณยายบอกอยากขอวอนผู้ใจบุญช่วยที
เพราะว่าบ้านหลังนี้คือทรัพย์สมบัติชิ้นสุดท้ายของชีวิตของคุณยายแล้ว

เพิ่นสิซอยเหลือจังไดก็นั่นดอกคุณลูกขอว่าแต่ได้อยู่ สาธุ อยากได้อยู่ลูกอยากได้ของเก่านี่ล่ะ อยากได้บ้านหลัง นี้คืนบ่ เขาว่าเขาสิขายบ้านหลังนี้สามแสนยายสิมีเงินอยู่บ่ โอ้ยบ่มีแล้วคุณลูกไอ้กันเพิ่นนั่นก็เพิ่นก็ยื่นไปก็สิอยู่ไปจังซี่แล้ว อืมสังกะสีมามุงแผ่นสองแผ่นไปตัว กันเพิ่นบ่
ยายทองจันทร์บุญศาลวัยแปดสิบเก้าปียกมือไหว้ทั้งน้ำตา
หลังถูกยึดบ้านที่อาศัยอยู่มาทั้งชีวิต
ซึ่งต้องย้ายออกภายในสิ้นเดือนพฤศจิกายน
เนื่องจากลูกสาวคนเล็กนำโฉนดที่ดินไปจำนอง
แต่ผ่อนชำระไม่ไหวจนถูกธนาคารยึด
และบังคับคดีถูกขายท่อตลาด
โดยตั้งราคาไว้ที่ สามแสน บาท
อนผู้ใจบุญช่วยเหลืออยากได้บ้านคืน
เพราะเป็นมรดกชิ้นเดียวที่เหลืออยู่
ยายทองจันทร์เล่าว่าก่อนหน้านี้
ตนได้โอนโฉนดที่ดินให้กับลูกสาวคนเล็ก

ได้แบ่งทรัพย์สินที่มีอยู่ให้กับลูกทั้งสี่คน
ซึ่งต่างคนก็มีครอบครัวแต่ก็ไม่ค่อยได้กลับมาหา
ส่วนสามีเสียชีวิตไปเมื่อหกสิบปีที่แล้ว
ทุกวันนี้พักอาศัยอยู่กับหลานชายที่ไม่ได้มีงานทำ
ตนมีรายได้จากเบี้ยคนชรา แปดร้อย บาท
และเงินคนพิการ หนึ่งพันหกร้อย บาท
ก็พอได้ซื้อข้าวกินเลี้ยงชีวิต
หลังจากมีคนเข้ามาติดป้ายขายบ้าน
และแจ้งกับตัวเองว่าบ้านหลังนี้ถูกธนาคารยึด

โดยมีผู้ซื้อโฉนดที่ดินผืนนี้เอาไว้แล้ว

และบอกให้ย้ายออกจากบ้านภายในสิ้นเดือนพฤศจิกายนนี้
ตนก็ได้แค่เสียใจกินไม่ได้นอนไม่หลับ
หากสิ้นเดือนนี้ไม่มีเงินไปซื้อบ้านคืน
ก็ต้องอาศัยอยู่ในกระท่อมหน้าบ้าน
ก็จะขอเจ้าของบ้านเขาอยู่เพราะไม่อยากไปอยู่ที่อื่น
วิงวอนผู้มีจิตอันเป็นกุศล
ร่วมบริจาคเพื่อนำเงินที่ได้ไปขอซื้อบ้านหลังนี้คืน
บริจาคได้ตามบัญชีที่ขึ้นอยู่หน้าจอเลยค่ะ

อยากให้ไทยรัฐช่วยด้วยเราก็ช่วยนะคะ
แล้วก็มีความคืบหน้าเรื่องนี้กับคุณยายด้วยเนาะ
ใช่ค่ะเพราะว่าล่าสุดเนี่ยนะคะผู้ใหญ่บ้านเนี่ย
พาคุณยายทองจันทร์ไปเปิดบัญชีรับบริจาคเงินแล้วนะคะ
เพื่อจะเอาเงินที่ได้ไปสร้างบ้านหลังใหม่
ก็ได้รับความช่วยเหลือจากพัฒนา ความสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดร้อยเอ็ดเนี่ยนะคะที่จะมาช่วยเหลือคุณยาย
มีการประชุมผู้นำชุมชนระดมทุนแล้วก็ช่างเพื่อเตรียมการสร้างบ้านใหม่ให้คุณยายด้วย
ยอดบริจาคณวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายนเนี่ย หกหมื่นสามพันเก้าร้อยยี่สิบสี่ บาทนะคะ
ก็เดี๋ยวต้องมีการรอเปลี่ยนสมุดบัญชีเล่มใหม่ก่อนเพราะว่าหน้าบัญชีตอนนี้มันเต็ม
แล้วก็จะมีการเช็คยอดรับบริจาคล่าสุดอีกครั้งหนึ่งค่ะ